ความผิดที่ท่านผู้การสุทธินะครับก็คือความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้น
การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายครับ เริ่มต้นเนี่ยผมบอกได้ด้วยความสัตย์จริงเลยผู้การเมืองกาญเนี่ยไม่ได้ทุจริต นะอาจจะทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำ นะขาด
การณ์ขาดทักษะความชำนาญในการทำงานเรื่องงานสืบสวนสอบสวน หลังจากนั้นเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่ มีทนายนะออกมาเคลื่อนไหว ซึ่งเรื่อง
ขอบคุณทุกคนที่ออกมา ช่วยทำให้เรื่องนี้มัน มีความต่อเนื่อง

หรือตำหนิการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย
อย่างที่เคยกล่าวให้ทราบก็คือผู้การก็คงตกใจ
ก็เลยกอดคอไปด้วยกันกับปรีชา
เพื่อให้เรื่องนี้ไปจบที่ศาล

เริ่มต้นไม่ได้ทุจริตเลยไม่ได้ทุจริตเลยนะครับ
คือสิ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องที่กระจ่างสำหรับผู้การ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การ
เพราะเริ่มต้นจากความเชื่อ อันนั้นผิดอันนั้นผิด
ก็กล่าวโดยสรุปเท่านี้นะครับ
คือหลักการของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องเนี่ย

แล้วเสนอไปยังอัยการซึ่ง
คดีใหญ่ๆเนี่ยมันต้องต้องลักษณะแบบนี้นะครับ
และทางกองปราบเองก็ได้
สรุปสำนวนออกหมายจับทางครูปรีชา
ในข้อหาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
อย่างที่เป็นข่าวเมื่อคราวที่แล้วนะครับ
หลังจากนั้นศาลก็ให้ประกันตัวไปก็ไปว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม
สำหรับในวันนี้เป็นช่วงที่สองซึ่ง ผมก็จะให้คณะทำงานของท่านทิติราช
เป็นผู้ตอบคำถามส่วนหนึ่งนะครับว่า
ที่ผู้สื่อข่าวคราวที่แล้วถามไว้ว่าจะดำเนินการอย่างไรกับตำรวจนะครับ
ในส่วนนี้จริงแล้วผมก็สามารถจะตอบได้ครั้งที่แล้ว
แต่มันเร็วเกินไปนะครับ

ผมจะไม่รู้ได้ยังไงลูกคนไหนไปทำอะไรทำอย่างไร
ผมรู้ ผมจะลงโทษยังไงวิธีไหน
คือบางครั้งเนี่ยอย่าบังคับให้ผมต้องตอบ
ในเวลานั้นมันเร็วเกินไป
คดีนี้ถ้าพูดภาษาเราเราคือ
ติดกระดุมเม็ดบนผิด สอง สาม สี่ ห้า ผิดหมด
นะครับ เอาง่ายๆ เข้าใจภาษาง่ายๆ
ถ้าหนึ่งผิดสองสามสี่ที่ทำอยู่ ย่อมผิด นะครับ
ก็ผมบอกแล้วนะครับไม่มีอยู่แล้วมวยล้มต้มคนดูนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงเราต้องตามปิดคดีนี้ให้ได้ด้วยนะคะ

วันนี้มีการแถลงข่าวอย่างที่ท่านนัดเอาไว้นะคะ
แล้วก็วันนี้บทบาทของการแถลงข่าวส่วนใหญ่เนี่ย

ท่านธิติราชจะเป็นคนอธิบายซะเป็นส่วนใหญ่
แต่ว่ารักษณะท่าทีท่วงทำนองเนี่ย

ครั้งแรกที่มีการแถลงข่าวตอนนั้นพบตรให้พื้นที่กับการอธิบาย

คือวันนี้ที่ท่านถิติราชอธิบายเนี่ยคือได้คำตอบทั้งหมด
เพียงแต่ว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ได้สะใจคนที่รอฟังนะคะ
คุณผู้ชมว่าบอกไปเลยสิว่าใครผิด

บอกไปเลยสิว่าเขาเสนอเงินกันหรือเปล่า

คืออาจจะมีลุ้นบ้างว่าอยากจะให้บอกออกมา
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่แม้ว่าท่วงทำนองจะสุขุมนะคะ
การแถลงข่าวเนี่ยสุขุมแต่ว่าก็ตอบคำถามทั้งหมด
แล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ชมรายการเรา
แทงหวยถูกเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ากรอบก็อยู่ในลักษณะที่ท่านก็ทราบดีแหละ

พูดถึงว่าคนผิดมีใครบ้างในส่วนของเจ้าพนักงาน
ที่จะถูกดำเนินคดีในการตรวจสอบนะคะ
แล้วก็พูดถึงว่าตกลงมีคนเกี่ยวข้องอีกหรือไม่
ภาคเจ็ดต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า
แล้วก็มีการพูดถึงเนื้อเรื่องต่าง
ว่าจะมีใครถูกออกหมายจับเพิ่มไหม

หนึ่งในท่านที่อยู่กับเราเมื่อวานี้

คุยกันกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี

อาจารย์ไม่ได้ไปช่วยเขาร่างแถลงการใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยววันนี้ผมสอนหนังสือทั้งวันสอนตำรวจ
วันนี้สอนตำรวจทั้งวันไม่ได้ไปไหน
ไม่สบายด้วยนะตอนนี้นะคะ อาจารย์ค่ะในในรายการเนี่ยอาจารย์อยู่กับเราทั้งรายการนะคะ ครับครับ
แล้วก็เราจะค่อยฟังไปทีละท่อนทีละตอนร่วมกัน
แล้วช่วงแรกนี้เราไปฟังเสียงก่อน
เดี๋ยวร่วมรับฟังร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์

คุณผู้ชมเราจะไปที่ทางพบตรก่อนเลยนะคะ
ท่านก็พูดอธิบายมาเรื่องราวเป็นอย่างไร
พูดด้วยซ้ำไปว่าคราวที่แล้วถ้าแถลงเนี่ยท่านก็บอกได้แต่เร็วไปค่ะ
ความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายครับ
ในการทำการสอบสวนนะฮะในคดีที่ นายปรีชานะครับแจ้งความดำเนินคดีกับหมวดจรูญ
มีการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
งานสอบสวนนะฮะที่เกี่ยวข้องอีกสองนาย
นะครับ ก็ พนักงานสอบสวนเรามีความเห็นว่าการที่จะ
เนินคดีกับ นะ
นะครับ
จะต้องมีพยานที่จะสามารถยืนยันนะครับการกระทำผิด
ที่เราอยู่ในสำนวนเนี่ยเรายังพบว่าพยานหลักฐานอื่นนะครับ
ยังไม่ชัดเจนนะฮะก็มีเพียงพยานสองปากที่ ร่วมหรือรู้เห็นในการกระทำผิดด้วยเนี่ย
ที่สามารถที่จะเป็นพยานได้ก็ มีความเห็นว่าควรจะต้องกันเป็นพยาน
การกันเป็นพยานนั้นเราทำตามประกาศนะครับ ของคณะกรรมการปปช.
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งคดีที่เจ้าพนักงานกระทำผิด
เราจะต้องนะครับยึดทางกฎหมายของปปชเป็นหลัก
เพราะสำนวนเนี่ยเราต้องส่งไปที่ปปช.
นั้นเราก็กันเป็นพยานสองท่านนะได้ทำหนังสือนะเรียนท่านผู้บัญชา
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งท่านก็ได้เห็นเหตุผลในสำนวน

เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีเนี่ยขณะนี้เนี่ย
ค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เราฟังเสียงพบตรไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เมื่อสักครู่นี้คือพลตำรวจตรีกมล
อาจารย์ประเมฆคะครับผม

ก็คือพุ่งเป้าไปที่ทางท่านสุทธิท่านเดียว
ในขณะที่รองผู้กำกับกับคนที่เป็นเจ้าของสำนวน
อีกสองนายเนี่ย ถ้าภาษาที่ฉันคือ

คือแปลว่าไม่เอาผิดเลยใช่ไหมคะการเป็นพยานเนี่ยค่ะ
คือการกันเป็นพยานเนี่ยเราต้องการดำเนินคดีกับตัวการหลัก

ผมผมเข้าใจว่าจริงแนวคิดตรงนี้เนี่ย
คิดของท่านผบตรเนี่ยท่านต้องการจะทำให้เห็นว่า
ผู้ใหญ่ต่อไปเนี้ยจะสั่งให้ลูกน้องให้เด็กๆเนี่ย
ทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยห้ามนะ

ตัวตัวเด็กไม่โดนนะตัวผู้ใหญ่จะโดน

ผมเขาคิดว่าเขาคงวางแนวทางเอาไว้อย่างนี้
อาจารย์ค่ะอย่างนี้แบบนี้นะสมมุตินะสมมุติ
เกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกันแบบนี้
ระดับปฏิบัติการรอดได้หมดไหมคะถ้า
ถ้าสมมุติเกิดลักษณะว่าอ๋อผมทำตามนายสั่ง
ท่านสั่งมาอ๋อผมก็ทำตามเขา
แบบนี้มันเป็นข้ออ้างทีหลังได้ไหมคะอาจารย์ในคดีอื่นนะ

เราไม่ได้ดูตรงนี้อันเดียวไม่ใช่ดูเฉพาะเรื่องลักษณะคดี
แต่ถ้าต้องดูต่อลงไปอีกว่าความลึกของคดีเนี่ย
เฉยแต่ถ้าสั่งให้ทำแล้วไปจัดการรีดในการการไถ
หลายคดีในในทางทางจังหวัดทางภาคใต้นี่เรา

อาจารย์ในส่วนของการเอาผิด
ถ้าถ้านายสั่งจริงแล้วลูกน้องต้องทำตาม
แต่ว่าสมมุตินะคะเกิดกระบวนการมันจบ
แล้วมันไม่ได้เป็นข่าวขึ้นมาระหว่างทางเนี่ยนะคะ

แต่ว่าก็เอาด้วยได้รับผลประโยชน์ด้วย

อย่างนี้นี่คือลูกน้องก็หลุดได้โดยการกันเป็นพยานเหรอคะ
ไม่ก็ที่อธิบายเมื่อกี้ไง
ว่าต้องดูความผิดเนี่ยความผิดมันน้อยที่สุดนะครับ
ไม่มีครับมีคดีที่ลูกน้องเอาด้วย

แล้วก็มาให้ข้อมูลที่เป็นความจริง

อย่างนี้ไม่ไหวครับ

แล้วเหมือนกับเอาไปใช้แล้วอะ
ต่อให้ใจไม่อยากทำแต่นายสั่ง

ไอ้ผิดมันผิดอยู่แล้วไง
มันผิดอยู่แล้ว จะเอา เรื่องหรือไม่เอาเรื่อง ใช่แต่หมาย ถึงว่า
คือโดยหลักการมันจะเอาเรื่องไม่เอาเรื่องอยู่ที่ใครคะอาจารย์ทีนี้
ก็ดูที่ว่าดูที่ว่าหนึ่งสมมุติถ้าเป็นคดีเนี่ยต้องดูว่าอายการเห็นด้วยไหม
ปปชเห็นด้วยไหม ที่จะเอานะครับเราต้องดูก่อนว่าไอ้คนที่เอาไปเนี่ย
มันทำอะไร เพราะส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยนะครับ
เราเจอว่าลูกน้องที่เอาไปบางคนไม่ได้ใช้หลังก็เก็บเพราะไม่สบายใจแล้วคนที่เก็บแล้วไม่สบายใจเนี่ย
คนนี้เขามีเขามีความคิดที่ดีไง เราก็เรา ก็ละเว้นได้ นะแต่ถ้าเอาด้วยแล้วลงมือทำด้วยพอถูกจับแล้วเนี่ย โอ้ไม่ไหวอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอาถ้าเขาลงมือทำผมอืม ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ฟัง สั่งกันไปโค้งไปฆ่าอะไรกันเนี่ยนะดูเราดูให้ดีนะ เราต้องดูผลของคดีด้วยว่าสุดท้ายมันมีอย่างอื่นลงโทษได้ไหมยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างถ้าคุณจอมขวัญจำได้ที่ระนองเพิ่งตัดสินไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สองคนถูกหาว่าซ้อมเขา ไอ้คค่ะ นที่ถูกซ้อมก็ติดคุก
คนที่ซ้อมก็ติด คุก จำได้ไหม อ่า อ่าแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกนะ มันมีไอ้คนที่รู้เห็นนะแต่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ยุ่งอะไรเขา คือตัวร้อื ยเวร เนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งอะไรไอ้ผู้ใหญ่ทำก็ทำไปไปขู่เขาแต่ร้อยเวรไม่ได้เกี่ยวเพราะฉะนั้นศาลฎีกาเขาก็มออ๋อค่ะ ค่ะค่ะคดีระนอง ค่ะ อ ม ค่ะงไอ้คนที่ถูกซ้อม ศาลต้นหลุดศาลอุทธรณ์หลุดแต่ศาลฎีกาบอกยังไงคุณก็ผิดศาลก็ลงโทษ
ที่บอกว่าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ไปบังคับให้มันรับสารภาพเลย

อย่าเพิ่งไปคิดว่ากันเด็ก ให้คิดนี้ก่อนพยานหลักฐานข้างล่างน่ะพอไหม
ถ้าพยานหลักฐานข้างล่างมันพอก็ไม่ต้องกัน
แต่ถ้าพยานหลักฐานข้างล่างเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้นี่คือฟังดู
ว่าว่ารู้สึกว่าเขาจะบอกว่าพยานหลักฐานบางทีเนี่ยมันยังไม่ชัดแจ้ง
มันมีชัดแจ้งอยู่สองคนนี้ที่จะถูกโยงถึง
ใช่ไหมไอ้การที่ไปคุยกันที่บ้านอะไรก็ดีมันน่าจะยังไปไม่ถึง
ทั้งที่มันเป็นเงาอยู่ถูกไหม

ชัดแจ้งที่สุดมาสั่งให้แก้มาสั่งให้ปรับมาสั่งให้หา

ตำรวจสองนายคือรองผู้กำกับกับ

ต้องมีอีกดิอันนี้เราพูดถึงโทษทางอาญา
โทษทางวินัยอาจจะถูกแป๊กถูกโยกถูกย้ายอะไรก็ว่ากัน
แต่แยกเป็นสองส่วนโทษทางวินัยทางการปกครอง
โทษทางคดีอาญาทีนี้เป้าหมายเนี่ยผมผมเข้าใจว่าท่านพบตรเนี่ย
ท่านคือเราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ตำรวจในขณะนี้

บางคนยังบอกรุ่นเดียวกันอะไรเดียวกันเนี่ย

ผลในการจะดำเนินคดีเต็มที่

ก็ต้องคนเอาคนที่รู้เห็นมาเป็นพยานด้วย

อาจารย์ค่ะท่านสุทธิเนี่ยนะคะ
โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดในคดีอาญา
คำถามคือว่าผลของคดีอาญาจะมีผลอย่างไร
ต่อการพิจารณาทางวินัยกับท่านสุทธิบ้างคะ?

คือมันโดนหมดอะทั้งอาญาทั้งวินัยนะวินัยก็ถือว่าประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงไหม

เพราะร้อยห้าเจ็ดมันเขียนอยู่สองตอนนะว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้หนึ่งประเด็น
ประเด็นที่สองหรือปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ท่านก็บอกมันยังไม่ชัดว่าทุจริตหรือไม่ทุจริต
แต่มันโดนแรกละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอันแรกโดนแล้ว

ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็บอกยังไม่ชัด
ทีนี้ลงโทษทางวินัยเนี่ยเขาก็ต้องดูล่ะโอเค
ถ้าชั้นผู้น้อยให้การเป็นประโยชน์

ให้อยู่ต่อหรือลงโทษภาคทันหรือตัดเงินเดือนอะไรก็ว่ากันไป

ซึ่งในส่วนของการตัดสินเนี่ยยังไงต้องรอคดีอาญาให้จบก่อนใช่ไหมคะ

วินัยก็จะรอผลคดีรอผลคดี
โดยปกติรอผลคดีด้วยครับ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ให้อาจารย์พักเสียงด้วย
อาจารย์ไม่สบายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเราจะฟังท่อนที่ทางท่านธิติราชนะคะ
พูดถึงในส่วนของพลเรือนบ้างค่ะก็คือนอกเหนือจากสองคนคือครูปีชากับเจ๊บ้าบินแล้วเนี่ย
ท่านบอกว่าในกลุ่มเดียวกันนี้คือในที่เกิดเหตุเนี่ยมีอีกหนึ่ง
แล้วก็มีอีกกลุ่มคือใกล้ที่เกิดเหตุ
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือระดับกองเชียร์
จะจัดการแบบไหนเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยผมบอกได้ด้วยความสัตย์จริงเลยผู้การเมืองกาญจน์เนี่ยไม่ได้ทุจริต
นะอาจจะทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำ นะ
ขาดประสบการณ์ขาดทักษะความชำนาญในการทำงานเรื่องงานสืบสวนสอบสวน
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็เป็นเรื่องที่ มีทนายนะออกมาเคลื่อนไหว
ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนที่ออกมา ช่วยทำให้เรื่องนี้มัน มีความต่อเนื่อง
จนกระทั่งสอบสวนกลางเข้าไปทำงานโดยอนุมัติของผบตร.
ในที่สุดเนี่ยคือพอ ทนายออกมาเคลื่อนไหวมาลักษณะที่จะมา ฟ้อง
หรือตำหนิการทำงานอะไรต่างๆ อย่างที่เคยกล่าวให้ทราบก็คือ
ผู้การก็คงตกใจ นะ ก็เลย กอดคอไปด้วยกันกับปรีชา
เพื่อให้เรื่องนี้ไปจบที่ศาล คำตอบเรื่องนี้มีเท่านี้
เริ่มต้นไม่ได้ทุจริตเลยไม่ได้ทุจริตเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องที่กระจ่างสำหรับผู้การ
แต่หลังจากนั้นเนี่ย

ก็กล่าวโดยสรุปเท่านี้นะครับ
ผู้การเชื่อว่าครูปรีชาเนี่ยถูก
หลังจากนั้นก็มีขั้นตอนกระบวนการในการทำสำนวนเนี่ย
เพื่อให้มีพยานฐานสั่งฟ้องไปที่อายการ
ก็คือคำให้การของบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่มีการปรับเปลี่ยนให้กลมกลืนต่าง

การสืบสวนที่เป็นวิทยาศาสตร์เท่าที่ควร
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องบกพร่อง

เท่าที่ฟังท่านผู้บัญชาการธิติราชเนี่ยนะคะ
ก็คือเหมือนกับให้กระจ่างไปเลย
เหมือนกับที่คนกังขาอยู่ว่าตกลงเนี่ยผู้การสุทธิเนี่ยท่านเกี่ยวไหม
จะได้เงินส่วนแบ่งหรือเปล่ามีการเสนอไหม
คือท่านก็บอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นคือไม่ได้ทุจริตนะคะ
มาจากที่ว่านี่แหละคือเชื่อว่าเป็นของครูปีชาจริง
แล้วก็จะทำให้สำนวนมันไปถึงศาลแล้วก็ค่อยไปสู้กันในศาลซะ
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยคือดิฉันไม่แน่ใจว่าในทางกฎหมาย
เวลาเขาฟังซุ่มเสียงกันแบบนี้มันพอจะมองออกไหมคะว่า
สำนวนแน่นสำนวนอ่อนช่วยได้ไหมหรือยังไงคะ
สำนวนคงไม่มีปัญหานะเพราะข้อเท็จจริงมันชัดแล้วล่ะ

ที่ผมบอกเมื่อกี้ชัดสามร้อยห้าสิบเจ็ดวักแรกกับท่อนแรกที่บอกว่า
กระทำโดยละเว้นโดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด
ไปแล้วอันนี้มันไปแล้วนะครับ ที่ท่านผู้บัญชาการท่านพูดเนี่ยท่านพูดไม่ไม่ท่านบอกว่ามันยังไม่ชัดแจ้งอยู่ ค่ะ

เด็นที่ว่ามีเรื่องของการทุจริตเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่าจะ มีส่วนแบ่งไหมบางคนก็เที่ยวล่ำลือกันอยู่ว่ามีเท่านั้นเท่านี้ค่ะ ค่ะ

เราจะเห็นภาพของมันอยู่อย่างหนึ่งว่า
ว่าวันนี้มันมีแน่นอนเรื่องนี้ไม่ตรงไปตรงมา

อย่างที่เราเคยวิเคราะห์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วบอกว่า
การที่จะบอกไปพบกันที่บ้านผู้บัญชาการผู้บังคับการเนี่ยไปยาก
ไปยากนะครับ ตรงนี้มันก็ไปต่ออะไรให้เห็นหลายๆอย่างนะครับ
แล้วต่อมาภายหลังเนี่ยที่มาปรากฏชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ย
คือไปสั่งให้เขาเปลี่ยนแปลงแก้ไขแต่ถามว่าจะถึงกับทุจริตหรือไม่เนี่ย
ท่านยังไม่ยืนยัน ขอสอบเวลาสอบสวนอีกสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้เห็น
ทีนี้กลุ่มพยานที่คุณจอมขวัญพูดตั้งแต่ทีแรกนะบอกว่ามันมีกลุ่มอยู่สองสามกลุ่ม
กลุ่มแรกเนี่ยที่ห้าคน ที่อาจจะเป็นเรื่องของมโนไปนะครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยที่ทีหลังที่มาพยายามต่อเนื่องเนี่ย
เราถามว่าใครเป็นคนพามา แล้วทำไมถึงให้การอย่างนั้นนะครับแล้ว
เนี่ยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจุดจุดหนึ่งเราต้องดูว่าเขาจะเอากันขนาดไหน
ท่านก็บอกให้โอกาสแล้วนะให้ โอกาสแล้วนะที่ให้การเท็จอะไรก็มาบอกซิว่ายังไง ค่ะ
อันนี้มันก็จะอยู่ในลักษณะเดียวกัน
เพื่อเพื่อจะหาข้อมูลว่ามันมีเรื่องของการทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวข้องหรือไม่
ถ้าพยานที่ให้การเท็จ ได้รับเงินได้รับทองเนี่ยแล้วคิดว่าคนอื่นจะได้ไหมล่ะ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
ที่เขาจะทำต่อ หรือเขาจะส่งคืน
แต่ความเห็นผมเนี่ยผมว่าผมว่าเขาอาจจะส่งคืนก็ได้นะ
อาจารย์ค่ะขอแทรกนิดเดียวปปชทำเองหรือส่งคืนมาให้ตำรวจทำเนี่ย
มันมีความหมายต่างกันยังไงคะมันหนักเบาต่างกันยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่เบาเหมือนกันเหมือนกัน
ก็สอบต่อกว่าจะไปรวบรวมพยานหลักฐานมา

อย่างนั้นแปลว่าตำรวจทำเองเร็วกว่าเหรอคะ
ถ้าตำรวจทำเองมันเร็วกว่าอยู่แล้ว
เพราะ ขอโทษฮะพยานเนี่ยเขามีอยู่แล้ว
เขารู้ว่าใครเป็นใครสอบกันได้สักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
และปปชเองก็มีคดีค้างอยู่เยอะ
เห็นไหมขอโทษนะเรื่องนาฬิกาก็ยังมีอยู่
จะรับ เรื่อง นี้เข้าไปอีกเดี๋ยวก็ทำไม่ทันอีกค่ะ อาจารย์

ต้นกับแค่การระดับที่ไม่สูงมาก
ความเห็นผมนะนี่ส่วน ตัวส่วนตัว ค่ะ
ผมคิดว่าปปชไม่น่าจะรับทำอะ
เขาอาจจะดูเสร็จแล้วเขาบอกเออถ้าตำรวจทำมาขนาดนี้แล้ว

ก็คืนให้ปปชปปชคืนมาให้ตำรวจทำต่อ
ซึ่งมันจะเห็นผลคดีได้เร็วกว่า
แต่เวลาฟ้องแน่นอนก็ต้องฟ้องสารปรับปรามการทุจริต
ค่ะอาจารย์ แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติจะสงสัยนะก็เหมือนเดิม
ถ้าสมมุติจะสงสัยให้สุดทางเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า
เอ๊ะแต่ว่าถ้าตำรวจทำกันเองนี่ตำรวจจะช่วยกันให้เบาได้ไหม

แถลงออกมาขนาดนี้ไม่มีเบาแล้ว
แถลงออกมาขนาดนี้นะและต้อง ไปเบานะ ค่ะค่ะ
ท่านผบตรเจ็บตัวก่อน
เพราะท่านพูดชัดนะ พูดชัดตั้งแต่คราวแต่นั้น อ่า

ผมผมคิดว่าผมเชื่อได้
คดีนี้ไม่น่าจะมีอะไรพลิกไปจากที่เราคาดคิดหรอก
วิเคราะห์กันมาแล้วตอนแรกเป็นเรื่องของเอกชนใช่ไหม

ภาคที่ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จะสมบูรณ์แบบละคดีทั้งหมดมามาบรรจบกันตอนสุดท้าย
เราจะเห็นชัดว่ารูปคดีต้องเป็นอย่างนี้ อ่าทีนี้
ทีนี้ค่ะอาจารย์ขอสั้นก็คือว่า
ตกลงภาคเจ็ดเนี่ยนักข่าวถามเหมือนกันนะคะ
นักข่าวถามเหมือนกันพบตรเป็นคนตอบประเด็นนี้
ท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับการติดกระดุม
เม็ดแรกผิดก็คือมันก็ผิดทั้งหมดนะคะ
อย่างนี้เป็นการส่งสัญญาณอยู่แล้วว่า
ไม่ไปถึงภาคเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ?

ตอนที่ภาคเจ็ดเอาไปทำเนี่ย
ท่านผู้บังคับการก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีถูกไหม
ค่ะเออตำรวจที่ไปสอบเนี่ย
มันอาจจะร่วมสอบหรืออะไรก็ได้อาจจะยังเกรงใจอยู่
หรือปอทเนี่ยเขาจะสอบยังไง
เอาไปไปช่วยหน่อยไปช่วยทำหน่อยหาพยานมาหน่อย
ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทุจริตโดยตรง

เรื่องของการมีอำนาจ
หรือไม่มีอำนาจในการอายัดเงินในบัญชี

บัญชีธนาคารอายัดผิดไหม

อายุมากๆคนหนึ่งไปขึ้นเงินหกล้านเนี่ย นะ

นะข้อหาคือลักทรัพย์และของโจร

พนักงานสอบสวนอายัดเงินในบัญชีธนาคาร

ชี เงินไม่ไปไหนเลยนะ ดอกเบี้ยก็วิ่งปกติ
เมื่อใครถูกใครผิดแล้วค่อยมาว่าอีกทีในภายหลัง
น่าจะถูกไหมก็ลองพิจารณาดูระหว่างสองเรื่องเปรียบเทียบกันไปนะครับ
ของสุพรรณนี่เสียหายแล้วนะป้าไม่ได้เงินสักบาทเลย
เอาไปหมดเลยหกล้านบาทนะ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อสังเกต
ก็ฟังฟังก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ท่านว่า
เพราะว่าคุณผู้ชมจำคดีคุณยายที่สุพรรณได้ใช่ไหมคะ
คือไปแล้วค่ะเงินไปแล้วจริงอย่างที่ท่านธิติราชบอกเลยค่ะ

ต้องไปดู นี่ผมไม่รู้ต้องไปดูว่า

ยังไม่รู้ว่าของใครอะไรยังไง

คุณไปอายัดแล้วแล้วทำไมต้องไปฟ้องศาล การที่
ไปฟ้องศาลนี้เพื่อจะอายัดให้มั่นคงอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เพราะผมเข้าใจว่า
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือไปใช้ศาลเป็นเครื่องมือ เพราะถ้า อายัดแล้วเนี่ยก็คือจบแล้วไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วแต่มันเหมือนกับอายัดไม่ชอบคุณปรีชาก็เลยต้องไปฟ้องศาลเพื่ออายัดซ้ำลงไป อืมอื
เพราะฉะนั้นถ้าจะดูว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยก็ดูที่ว่ารับเป็นคดีหรือยัง
ที่ว่ามีเลขคดีหรือยังใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ลงเป็นเลขคดีหรือยัง ค่ะอาจารย์

คดีนี้พบตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็คงพอแล้วมั้งผมว่าก็คงพอแล้ว

แล้วก็ลักษณะการแถลงวันนี้ก็จะเข้าคล้ายกรอบเดิมคราวที่แล้ว
แต่ว่าท่านถิติราชอาจจะอธิบายได้มากกว่าหน่อยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบฟันทงตรงไปตรงมาฉะฉาน

อันนี้ถูกแล้วอยู่ในระดับนี้เข้าใจได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใจได้เพราะว่าผมผมเข้าใจว่าท่านระมัดระวังใน

เราพบปากกันอีกสักรอบนะคะอาจารย์

อาจารย์รักษารักษาสุขภาพนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ

วันนี้พบตรก็ติดไว้นิดนึงนะคะ
บอกว่ายังไม่มีอะไรผิดปกติท่านก็ดูสำนวนเรื่องเสือดำ
อย่างใกล้ชิดเหมือนกันอันนี้ผบตรบอก
ส่วนเรื่องคดี สามสิบ ล้านที่ว่านี้เดี๋ยวคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ
ต่อเลยค่ะขยี้ต่อให้คุณผู้ชมหายคาใจเลย
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะวันจันทร์กลับมาค่ะสวัสดีค่ะ